มีคนร้ายไปขโมยของแม่ค้า
แม่ค้าก็อายุเรียกคุณป้าได้แล้วนะคะ
ที่สำคัญคือเธอพิการ

ใจเนี่ยนะ เออไปขโมยของเขาอะค่ะ

ตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งเคราะห์
คนร้ายได้เงินสดไปถึง สี่หมื่นสองพัน บาทเลยนะคะ
นางทองดำเลยยุทธ์หรือว่ายายลอยวัยห้าสิบหกปีคือ

แต่ชาวบ้านเขาเรียกกันจริงอายุห้าสิบหกปีก็ยังไม่เป็นยายหรอก

นั่งอยู่ในร้านมีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสี่สิบปี

ถามว่าจะซื้อเบียร์หกขวดถามนู่นถามนี่

จังหวะนั้นแหละคนร้ายก็ชวนคุย
อย่างนั้นอย่างนี้ขอสั่งเบียร์เพิ่มอีกหกขวดเป็นสิบสองก็แล้วกัน
แกก็หันหลังไปเปิดตู้แช่จะหยิบเบียร์ใส่ถุงให้
จังหวะนั้นแหละค่ะคนร้ายเดินเข้าไปในร้านเลยนะ
หยิบกระเป๋าใส่เงินสด สี่หมื่นสองพัน บาท

โดยที่ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ขี่หนีไปเลยอะค่ะ
ยายลอยแกบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านเลย

อยากจะฝากถามคนร้ายจริงเลยนะว่า
ทำแบบนี้ทำไมไม่สงสารยายบ้างเหรอ
ยายก็แก่แล้วนะ ขายายก็พิการ
แล้วเงิน สี่หมื่นสองพัน บาทเนี่ยยายเก็บไว้สำหรับลงทุนค้าขาย
บางส่วนยายก็ต้องไปกู้เขามาค่ะ
พนักงานสอบสวนสพแก้งเคราะห์เจ้าของท้องที่
ก็สั่งการวิทยุสกัดเลยนะคะแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนน
ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีอีกไม่นานมั่นใจว่าจะได้คนร้ายมาดำเนินคดี
คนแบบนี้ต้องลงโทษให้เข็ดจริงนะ
เนี่ยคุณยายเขาอุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ

ตัวเองอวัยวะครบสามสิบสองใจพิการซะเฉยเลย